ยอมรับว่าธุรกิจร้านกาแฟได้รับความนิยมเยอะมากในยุคที่ผ่านมา

แต่ทีนี้ด้วยสถานการณ์ต่างอย่างนี้
ก็ต้องยอมรับว่าร้านทุกร้านก็ต้องปรับตัว
ก็เลยจะพาไปดูร้านกาแฟร้านนี้ที่เขาพัฒนาธุรกิจของเขา
เขามีเคล็ดลับอะไรติดตามกันเลยกับช่วงของส่องทั่วไทยไปกับใบตอง
ร้านกาแฟบนมอเตอร์ไซค์สุดเก๋ไก่คุณดูนะที่อยู่ในจังหวัดชุมพร
มาพร้อมกับการชงกาแฟด้วยโมกาพอร์ตใช้เมล็ดกาแฟโรบัสต้าของจังหวัดชุมพรด้วย
เฮ้ย น้องใบตอง ร้านนี้คุ้นเราเคยอ่านข่าวเขาไปแล้ว คุ้นไหม
เราเคยนำเสนอเรื่องนี้มาต้นปีครั้งหนึ่งแล้ว
คุณปอนเจ้าของร้านเขาต่อยอดธุรกิจออกมาเป็นรถตู้เป็นรถกระป๋อด้วย
แล้วก็ที่สำคัญเขาพัฒนาสู่รูปแบบของ
อยากจะมีร้านกาแฟในรูปแบบเดียวกันอย่างนี้ได้มีอาชีพ
คือบางคนอยากทำแต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง

เขามีอุปกรณ์มีอะไรให้หมดเลยไงคุณ
และที่ผ่านมาเนี่ยสถานการณ์โควิดสิบเก้าระบาด

สามารถขยายแฟรนชายไปแล้วกว่า สามสิบ สาขา

สิบสาขาแล้วจากตอนแรกที่เขาทำ

ใช่ร้านเดียวเป็นรถมอเตอร์ไซค์เนอะตอนนั้นนะ
ตอนนี้ก็ปรับมาเป็นรถกระป๋อเห็นไหมคะ

ก็มีแฟนชายแล้วอะคุณ

คือเมนูที่ร้านเขามีให้เลือกหลากหลายเมนูนะคะ
มีทั้งลาเต้ม็อกก้าเอสเซโซคาปูชิโนเยอะแยะมากมาย
สายที่ไม่ใช่กาแฟก็มีเหมือนกัน
มีชาเขียวชาเย็นนมสดโกโก้
อะไรต่างอิตาเลียนโซดาก็มี
ราคาเริ่มต้นแก้วละสี่สิบบาทนะ
ส่วนเมนูที่เป็นกาแฟดริฟต์เนี่ย

แล้วเขามีกาแฟกาแฟเพื่อชีวิตไหม?
โต้แฮ่ ถูกแล้ว
จบเหรอจบแล้วเหรอ มีมีกาแฟ

ดื่มได้ไหมคะ คุณชิสาผมมีกาแฟให้หนึ่งกาแฟ
สำหรับคนที่ท้องอย่างคุณ

อะงั้นเอากาแฟลาคลอดไปเลย

ถูกแล้ว

ขอบคุณมากกาแฟลาคอด ดิฉันไม่น่าเว้นเวลาให้คุณมาเล่นในข่าวของดิฉันเลยนะ
รู้สึกมันเสียเวลามากสำหรับใครที่มีโอกาสได้เดินทางไปท่องเที่ยวที่จังหวัดชุมพรนะ
คือหรือว่าคุณที่อยู่ในจังหวัดชุมพรอยู่จังหวัดใกล้ที่ต้องผ่านไปผ่านมาแถวนั้น
อยากให้ไปลองเหมือนกันเนาะเป็นร้านกาแฟสุดชิคท่ามกลางบรรยากาศแบบ
ที่บรรยากาศดีมากมีสไตล์มากนะคะ
ร้านตั้งอยู่ชายทะเลปากหาดชุมพรจังหวัดชุมพร
เปิดทุกวันนะคะตั้งแต่ช่วงเที่ยงไปจนถึงหกโมงเย็น
เป็นอีกหนึ่งไอเดียคุณผู้ชมในการต่อยอดธุรกิจต้องบอกอย่างนี้ว่า
เรานำเสนอกันไปหลากหลายแง่มุมเนาะอันนี้เป็นอีกหนึ่งแง่มุมที่เขาเริ่มต้นด้วยตัวเอง
และพัฒนาจนมันกลายมาเป็นธุรกิจได้อะค่ะ
ก็เลยเอามาเหมือนเป็นแรงผลักดันเป็นกำลังใจให้กับใครหลายคนว่า
ในวิกฤตต่างมันก็อาจจะเกิดโอกาสได้เช่นเดียวกัน
เยี่ยมไปเลยนะคะเห็นแบบนี้ก็มีกำลังใจนะคะ